คุณผู้ชมครับมีเรื่องที่ทำให้เราอาจจะลืมตาอ้าปากกันได้บ้างกับเรื่องของค่าไฟเพราะว่าต้องมาลุ้นกันนะครับว่าค่าไฟนั้นจะสามารถปรับลดลงได้หรือไม่
หลังจากเรื่องของต้นทุนด้านพลังงานนั้นแนวโน้มลดลงอย่างต่อเนื่องครับ
แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนั้นจะสรุปประมาณสิ้นเดือนนี้ก็มาลุ้นกันว่าจะทำให้ค่าไฟนั้นถูกลงหรือไม่ครับ
ทางด้านของนายอิสเรศรัตนดิลกณภูเก็ตนะครับรองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยบอกว่า
เหมือนงวดเดือนกันยายนถึงธันวาคมของปีที่แล้วครับ
เช่นเดียวกันกับนายชายชาญเจริญสุขประธานสภาผู้ส่งสินค้าทางเรือแห่งประเทศไทยก็บอกนะครับว่า
เช่นนั้นจะกระทบกับเรื่องของการแข่งขันในการส่งออกของผู้ประกอบการไทยนั่นเอง